อีกหนึ่งเรื่องกำลังเป็นที่แชร์สนั่นโซเชียลนะครับ
คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นเน็ตไอดอลนะฮะ
เขาไปถ่ายภาพเปลือยแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียล
พิกัดด้วยว่าคือสะพานใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ค่ะคือโป๊หมดทุกสิ่งอันว่าอย่างนั้นดีกว่า

บอกหมดเลยว่าไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้เห็นใบหน้าชัดเจนนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเขาไว้ก่อน

ถ่ายภาพเปลือยโพสต์ลงโซเชียลใช้ชื่อว่าน้องแนนครับ
อ้างว่าเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลนะฮะคาดว่าเป็นการโพสต์เพื่อสร้างยอดวิว
มีคนตามกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คน
แล้วก็มีข้อความว่ามาเดินเล่นบนถนนเรียบชายทะเลกันค่ะ
แล้วก็มีภาพเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวหลายรูปทีเดียว
สถานที่ก็น่าจะเป็นสะพานใหม่ตอนที่สอง
เลียบชายทะเลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

ไปตรวจสอบพื้นที่นี้ว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไรทำไมถึงไปถ่ายกันได้นะฮะ
แล้วก็ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
บอกว่าหลังทราบข่าวเนี่ยก็ส่งสายตรวจนะสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบ
คนในภาพและคนโพสต์เป็นใครไปถ่ายเมื่อไหร่
แต่ทราบว่าภาพนี้มีการโพสต์แล้วก็แชร์กันมาหลายวันแล้ว

ซึ่งก็จะมีการขอภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามจับกลุ่มสาวคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทางนี้ก็มีบ่อแสเพิ่มเติมว่าภาพนี้ถูกโพสต์ครั้งแรกในทวิตเตอร์
เมื่อเวลาตี๓๓๕นาทีของวันที่๒๒กันยายนที่ผ่านมา
ถูกแชร์กันไปเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ปอทก็เตือนคนที่เอาภาพนี้ไปแชร์ต่อ
ถือว่าคุณมีความผิดเหมือนกันเท่ากับคนโพสต์
ฐานนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อย่าไปแชร์ต่อแล้วกันนะฮะก็ผิดกฎหมายนะครับ
บางทีเราจะต้องมาดูนะคำนิยามของคำว่าเน็ตไอดอลจริงแล้วมันแปลว่าอะไรกันแน่
คือบุคคลที่ที่เป็นอะไรคะเป็นตัวอย่างเหรอคะ?
ตัวอย่างที่ดีนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่แบบนี้นะ
เราต้องต้องแยกแยะกันนิดนึงต้องแจกแจงกันหน่อยนะคะว่าเน็ตไอดอลจริงๆมันแปลว่าอะไรมีความหมายอะไรนะ อืม